สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามนะคะพบกับพิชชี่วรันธรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
หลังจากเพิ่งคว้าตัวไปโอลิมปิกเกมที่บราซิลนะคะโดยต่อจากนี้ก็เตรียมที่จะไปเก็บตัวต่อที่การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะอำนาจรื่นเริงนะคะอดีตแชมป์โลกรุ่นไฟเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์
ได้เดินทางกลับมาจากประเทศเวเนซุเอล่าถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และมีโปรแกรมออกเดินทางต่อไปที่สมาคมมวยเพื่อเข้าพบกับคณะผู้บริหาร
ก่อนไปแก้บนพวงมาลัย เก้าสิบเก้า พวงผลไม้ เก้า อย่าง กับหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเท่าจังหวัดชัยนาท
โดยอำนาจก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อนะคะว่าตั้งเป้าหมายว่าจะต้องมีเหรียญติดมือในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ให้ได้ค่ะ มีลุ้นครับผม ครับติดหนึ่งในสี่แน่ครับครับผม ครับก็ ขอแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ครับก็รู้สึกว่าเวทเวทที่ใหญ่ๆนะครับแล้วก็อย่างรูปร่างเราจะเสียเปรียบนักกีฬาต่างต่าง
มากนะครับเราต้องกลับมา ฟิตซ้อมเรื่อง ความแข็งแกร่งให้มากนะครับแล้วก็ความเร็วครับ ตอนนี้ก็การบาดเจ็บก็พี่บันก็ได้เอายาให้กินนะครับเพราะวันนั้นได้เอาไว้เฮดนะครับเพราะผมได้ต่อยมวยอาชีพอาชีพนานนะครับแล้วก็เราไม่เคยออกหมัดยาวนะครับแล้ววันนั้นไปออกหมัดยาวแล้วก็ทำให้เราพลาดนะครับทำให้หัวไหล่เจ็บนะครับแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับผม สำหรับการคว้าตั๋วโอลิมปิกเกมของอำนาจนะคะก็ได้รับเงินอัดฉีดสองล้านจากสมาคมค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นหนที่สองในชีวิตของอำนาจหลังจากเคยเข้าร่วมเมื่อปี สองพันแปด ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน
พร้อมกับเป็นตั๋วใบที่ห้าสิบสองของนักกีฬาไทยด้วยนะคะ
และก็เป็นคนที่ห้าของทีมกำปั้นไทยที่เข้าร่วมค่ะ
ต่อจากชัดชัยบุตรดีในรุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัม
วุฒิชัยมาสุกนะคะรุ่นหกสิบสี่กิโลกรัม
สายลมอาดีรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัม
แล้วก็มวยหญิง ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม